ลีลาการค้าขายของพ่อค้าแม่ค้าในยุคนี้ก็สำคัญเหมือนกัน
เพราะหนุ่มน้อยคนนี้ช่วยคุณยายขายของด้วยเสียงเจื้อยแจ้วเลยจ้า
คุณชนะลองขายกับข้าวเหมือนน้องเขาสิคะ

คุณดูตอนคุณสิบสองขวบคุณคิดอะไรดีไหม
ตอนนั้นเหรอผมยังวิ่งไล่แกล้งเพื่อน

โอ้โหพลังลูกคอกับฮ่าฮ่าฮ่าฮ่า

ใช่คือเรียกลูกค้าทีนึงได้ยินไปสามบ้านแปดบ้านสิบหมู่บ้านกันเลยคุณ
หนุ่มน้อยคนนี้โด่งดังในโลกโซเชียลอยู่ตอนนี้นะคะ
เนื่องจากลีลาการร้องเรียกลูกค้าให้ซื้อกับข้าว
ด้วยลูกคอสิบชั้นของน้องเขานี่แหละ

หนุ่มน้อยคนนี้ชื่อว่าเด็กชายธเนศจันทเนศหรือน้องเฟิร์ส
น้องเฟิร์สเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก
ของโรงเรียนแห่งหนึ่งอยู่ในจังหวัดปราจีนบุรี

แต่น้องรักและน้องกระตันยูมากอยากช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัว
อาสาช่วยคุณยายปั่นจักรยานร้องเร่ขายกับข้าวแทนคุณยาย
เพราะคุณยายอายุเยอะแล้ว
คุณยายก็เลยแบบว่ามีหน้าที่ทำกับข้าว
เฟิร์สก็เป็นคนเอาไปเลขขายด้วยการใช้เสียงเจ้ยแจ้วของตัวเองนี่แหละ
บอกว่าน้องเนี่ยขี่รถมาถึงแล้วนะ
น้องเฟิร์สเนี่ยสร้างจุดเด่นที่ทำให้ใครได้ยินแล้วต้องหยุด

การตะโกนขายกับข้าวพร้อมเทคนิคใส่ลูกเอื้อนลูกคอลงไป

เพราะว่ามีเพียงน้องเฟิร์สคนเดียวที่ทำแบบนี้
ยากมากที่ใครจะเรียนแบบคุณดูเด็กคนอื่นนะนะ
ก็ไม่เรียนแบบคือทำไม่ได้
คุณชนะคุณก็ทำไม่ได้ แล้วนอกจากเสียงร้องเรียกลูกค้าของน้องจะโดดเด่นแล้ว
รสชาติอาหารกับข้าวของคุณยายเขาก็ต้องเด็ดไม่แพ้กัน
ใครที่ได้ทานนะผมพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่ากับข้าวคุณยายอร่อยมาก
เนื่องจากว่าคุณยายเป็นคนปรุงขายเอง
แล้วใครอยากอุดหนุนกับข้าวคุณยายอยากอุดหนุนอยากช่วยน้องเฟิร์ส

น้องเฟิร์สจะขี่รถจักรยานขายแถวหมู่บ้านเอื้ออาทร
หมู่เจ็ดตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพจังหวัดปราจินบุรี
แล้วราคาขายน่ารักมากสามสิบบาทเท่านั้นเองคุณ
ดูดิใครผ่านไปผ่านมาที่เห็นน้องเฟิร์สก็อยากจะแวะอุดหนุนกันทั้งนั้นนะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดใครเจอน้องเฟิร์สก็อย่าลืมอุดหนุนน้องเฟิร์ส

ปรบมือให้กับน้องเฟิร์สเลยนะน่ารักมากเลย
ช่วยเหลือคุณยายนะคะแล้วก็เหมือนแบบว่าอยากแบ่งเบาภาระครอบครัว
เห็นน้องเพิร์ตบอกว่ากับข้าวคุณยายนี่แหละอร่อยที่สุด

แล้วเมนูที่แบบเด็ดเลยนะ
ต้มยำ ต้มยำ นี่เมื่อกี้ที่เขาซื้อไป ใช่
มีโอกาสเดี๋ยวจะไปซื้อกับข้าว